ฟินกระชากใจสาวจริงเป็นนุ่มน้อยน้องเจ้านายนั่นเอง
ก็มีเพลงฮิตหลายเพลงล่ะออกมาแล้วนะคะตอนนี้
แล้วก็ปิดฉากแอบบอกรักทัวร์ สองพันสิบแปด ไปอย่างสนุกแล้วก็ประทับใจ
แล้วก็ฟินบรรดาแฟนทั่วทั้งประเทศมาแล้ว
เพราะว่าไปทัวร์มาครบสี่ภาคเลย
ก็มาปิดงานที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
เสิร์ฟความฟินให้กับเหล่า เอฟ ซี กรี๊ดกันสนั่นลั่นฮอไปเลยคุณ
และครั้งนี้นะคะครอบครัวก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
ส่งกำลังใจกันแบบเต็มร้อยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ

และที่สำคัญเซอร์ไพรส์แฟนคลับที่ตั้งหน้าตั้งตารอการเปิดตัว เอ็ม วี
แอบบอกรักที่นำมาเปิดให้ดูเป็นครั้งแรกด้วย
หลังจากที่ก็ได้ฟังเพลงกันไปแล้วนะคะ
ก็ปล่อยออกมาเรียกน้ำย่อยให้ได้ชมกัน
หลายคนก็ลุ้นหนักมากว่านางเอกเอ็มวีจะเป็นใคร
น้องเจ้านายเฉลยแล้วนะว่าเป็นแฟนคลับทุกคนนั่นแหละค่ะ
ก็สำหรับคนที่มานั่งดูเราก็เปิดแล้วก็ดูไปด้วยกันเลย
ใช่เป็นทุกคนที่

ยังไงเขาก็ไม่ยอมให้มีนางเอก

ก็เลยเห็นว่าทุกคนยิ้มแย้มกันอะไรอย่างนี้ครับ

ใครอยากจะเป็นก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละค่ะ

ส่วนประเด็นที่มีดราม่าเหล่าบลิ้งของ

ทำไมหนุ่มเจ้านายไปนั่งอยู่หน้าเลยในงานมิตติ้งวันนั้น

เจ้านายเคยบอกว่าจะมาชี้แจงในงานนี้นะคะ

เราเราชื่นชมในผลงานของวงนี้อยู่แล้วนะครับ

ถ้าทำใครเข้าใจผิดก็ขอโทษด้วย